เอาคุณผู้ชมพาไปดูเรื่องของเด็กแสบค่ะ
คุณยายบอกว่าเงินผู้สูงอายุออกแล้ว
กดเงินไม่เป็นหนูกดให้หน่อยได้ไหม

หนูที่เดินผ่านมาเนี่ยหนูเนี่ยเอาไปกด
แต่หนูกลับมาบอกยายว่ายายเงินยังไม่เข้า
แต่ที่จริงเอาใส่กระเป๋าตัวเองค่ะ

เด็กคนนี้แสบจริงนะคะให้คุณผู้ชมดูคลิปค่ะ

อาชีพขายห่อหมกอยู่ที่สัตหีบชนบุรี

เป็นวันที่รัฐจะจ่ายเบี้ยผู้สูงอายุ
คุณยายทราบไงคะเดินออกมาเลย
กดเบี้ยสูงอายุเนี่ยแต่กดไม่เป็น

เห็นใครผ่านไปผ่านมาก็จะเรียก

เด็กคนนี้ค่ะเด็กแสบเนี่ย
เดินมาซื้อของในร้านสะดวกซื้อ

เด็กนี่แหละมันไว้ใจได้
ที่ไหนคุณยายคิดผิดนะคะ
เด็กคือผ้าขาวว่างั้นเถอะ

กดออกมาเสร็จปุ๊บใส่กระเป๋าตัวเอง

คุณยายเงินยังไม่เข้า
ยายก็บอกมันเข้าแล้วนะลูก
ทุกวันที่สิบมันเข้าแล้ว

เอาคุณยายเอาบัตรไปเดี๋ยวผมไปเรียนต่อ

สรุปแล้วคุณยายให้อีกคนนึงมากด

คลิปนี้พอถูกโพสต์ออกไปค่ะชาวเน็ต

แล้วก็สนับสนุนให้คุณยายแจ้งความให้ถึงที่สุด

หน้าร้านสะดวกซื้อแบบนี้กล้องมีแน่นอน

คุณยายจัดการเลยเด็กคนนี้ค่ะ